ตัวนี้เอาจริงมันก็ไม่ได้ประหลาดอะไรหรอก
มันเป็นพฤติกรรมของมันแต่มันทำมากเกินไป
กบตัวหนึ่งมันกินหินกินทรายเข้าไปในท้องของมัน
มากเกินไปสัตวแพทย์เลยต้องช่วยครับ

ที่เอาออกกันกบนะครับเอาหินออกมาจากกบนะครับ
แล้วมันยังไม่ตายนะครับ ยังเป็นๆนะครับ โอ้
เอาออกมาอย่างนี้เลยครับ
ก้อนเลยอะ ใช่แล้วครับคุณชิสาน้องใบตอง
หมอน่ะหมอสัตว์อะสัตวแพทย์ต้องวางยาสลบเจ้ากบตัวนี้
แล้วใช้ครีมหยิบหินออกมาแล้วแต่ละก้อน

เอาจริงเจ็ดก้อนเลยนะครับ
ใหญ่มากอันนี้ใหญ่มากนะ ใหญ่จริง ถูก โอ้โหดูดิ
ไม่ต้องกบกลืนเข้าไปหรอกครับคนกลืนยังไม่ลงคอเลยฮะ
ไม่ได้มันทานไม่ได้อยู่แล้ว ใช่แล้วฮะ
หมอแกเล่าอย่างนี้ว่าแกเป็นสัตวแพทย์รักษาสัตว์แปลก
แล้วเขาถ่ายคลิปนี้เอามาโพสต์ในติ๊กต๊อกของเขา
แล้วก็บอกว่ากบตัวนี้เป็นกบสายพันธุ์

คนนิยมเลี้ยงสัตว์แปลกก็ว่ากันไป

แล้ววันหนึ่งเจ้าของสังเกตเห็นว่าเจ้ากบตัวนี้
มันไปจมอยู่ในก้นตู้ตลอดเวลาเลย

ไม่รู้เหมือนกันตัวของเจ้าของไม่สบายใจเลยพาหมอ
ไม่ใช่พากบไปหาหมอไม่ใช่พาหมอไปหากบ

พากบไปหาหมอ
และให้หมอคลำที่ท้องดู เออ
แล้วก็เอ็กซาเรย์ดูด้วยนะ เป็นไงเป็นไง
พบว่ามีก้อนหินอยู่ในท้องของมัน โอ้โห
หมอเลยต้องวางยาสลบฮะแล้วก็ใช้ครีมในคีบออกมา

แต่เขาบอกอย่างนี้นะคุณผู้ชมอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันเป็นอย่างนี้จริงเปล่า
เขาบอกว่าปกติของกบมันกินหินกินกรวดอยู่แล้ว
กินเข้าไปเพื่ออะไรเพื่อช่วยบดและย่อยอาหาร
ว่าอย่างงั้นนะแล้วหินที่อยู่ในตู้เลี้ยงอะมันดันใหญ่เกินไป เออ
ใหญ่เกินมันอุจจาระมันถ่ายออกไม่ได้

หินคาอยู่ในลำไส้ของกบ
มันคาอยู่ในที่มันควรจะกินแค่กรวดใช่ไหม

โอ้โหก็กลายเป็นว่าแน่นเกินไป
เอาดึงออกมาทางทางเข้าดีกว่าเข้าทางไหน

ทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างไอ้กบตัวนี้
ปลอดภัยดี เออเอาผมว่าบางทีคนที่เป็นเจ้าของ อ๋อฟื้นแล้ว
อาจจะต้องลองเปลี่ยนหินอาจจะต้องใช้เล็กหน่อยไหมเออเป็นกงเป็นกรวดแทน
แต่ผมเข้าใจบางทีจะใช้หินก้อนใหญ่เพื่อให้มันดูสวยในสถานที่ของมัน
ไงอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตของมันนะที่เพิ่งทราบเหมือนกัน
เรื่องของการกินกรวดเนี่ยนะคะระมัดระวังสัตว์เลี้ยงของเราด้วยนะคะ